เรื่องของบาฟฟาโลควายสวยควายงาม

เขาบอกว่าเตรียมพัฒนาแบบเต็มรูปแบบเลยนะ
เทพมงคลควายไทยพัฒนา

พัฒนาสายพันธุ์ควายไทยสวยงามในจังหวัดนครนายก
แล้วดูควายเขาแต่ละตัวทำเล่นไป ตัวเป็นล้านนะครับ

สิบล้าน ใช่ เผลอถึงฮะ
โอ้โหเอาไปถามคนนี้หน่อยฮะคุณสุเทพมั่นคง
เขาเล่าให้ฟังนะฮะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเกษตรกรรายใหม่ที่ชอบในความสวยงามของควายไทย
หันกลับมาพัฒนาควายไทยในพื้นที่จังหวัดนครนายกให้เป็นแหล่งผลิตควายพันธุ์ดี

และจะปรับเปลี่ยนวิถีการเลี้ยงควายเข้าสู่ระบบธุรกิจที่มีมาตรฐานในการเลี้ยง
เรียกได้ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบต่างในทุกขั้นตอน

เพื่อให้ได้มาตรฐานไงล่ะครับ
และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตด้วย
เอาพูดง่ายอย่างสมมุติว่าควายตัวหนึ่งสมัยก่อนนะ

ปัจจุบันถ้าคุณเลี้ยงดีเนี่ยที่เราเคยเล่าข่าวกันไป

แล้วตอนนี้เขาเตรียมขับเคลื่อนแบบบูรณาการ
ร่วมกันกับกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรทั้งส่วนราชการ
แล้วก็ชาวบ้านทั่วไปนี่แหละฮะ
เพื่อเป็นการพัฒนาแนวทางในการเลี้ยงควายนั่นเอง
เรียกได้ว่าไปทั้งระบบทำกันแบบเต็มรูปแบบ
แล้วก็จะเน้นในเรื่องของเชิงธุรกิจให้มากขึ้น

ถ้าจะพัฒนาในภาคส่วนต่างน่ะ
ให้มันก้าวล้ำต่อไปเม็ดเงินมันต้องมี
เพราะฉะนั้นก็ต้องพูดถึงเรื่องของเชิงธุรกิจกันไปด้วย
นั่นก็คือเพิ่มเรื่องของการตลาดนั่นเอง
แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นระบบนะคะ
ก็จะสามารถพัฒนากันต่อไปได้นะ